เรื่องของการแก้ปัญหาน้ำอย่างยั่งยืนช่วยให้แต่ละพื้นที่นั้นสามารถหลุดพ้นจากเรื่องของปัญหาน้ำแล้ง
รวมทั้งเรื่องของน้ำท่วมได้เป็นอย่างดีครับพร้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ด้วย ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
หลักการสำคัญว่าต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้เพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตนั้นอยู่ที่น้ำ ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้
พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระราชทานไว้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่
เกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำมานานกว่า ยี่สิบ ปี
อย่างระยอง ขอนแก่น นครศรีธรรมราช กาญจนบุรี ลำปาง และสระบุรีเป็นต้น
รวมแล้วมากกว่า หกหมื่น ฝายทั่วประเทศ
และตั้งเป้าที่จะสร้างฝ่ายเพิ่มให้ครบ เจ็ดหมื่น ฝายภายในปีนี้
เพื่อช่วยชะลอน้ำและกักเก็บน้ำ แก้ปัญหาน้ำขาดแคลน น้ำเกิน และน้ำเสียตามพื้นที่ต่างๆ
จนทำให้หลายพื้นที่เกิดผลเชิงนิเวศหลายรูปแบบ
ช่วยสร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนป่าและทำให้ไฟป่าลดลงจากเดิมปีละ สองร้อยถึงสามร้อย ครั้ง
เหลือเพียงปีละ สองถึงหก ครั้ง
บ่อเก็บน้ำเราเรียกว่าบ่อพวงเป็นบ่อขนาดเล็กนะใช้เพื่อการเกษตรใช้เพื่อการบริโภค ในบริเวณชุมชน
อาจจะเริ่มต้นก่อนจากบริเวณชุมชนที่อยู่ใกล้โรงงานของเรา
เรื่องแก้มลิงนะครับในบริเวณที่เราสามารถที่จะบริหารจัดการตรงนี้ได้
ก่อนในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ทอดพระเนตรการบริหารจัดการโรงงานปูนซีเมนต์ท่าหลวงที่จังหวัดสระบุรี
และโรงงานปูนซีเมนทุ่งสงศ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ทำให้พนักงานทั้งในอดีตและปัจจุบัน เดินหน้าสานต่อพระราชกระแสรับสั่งอย่างเป็นรูปธรรม
ท่านก็มาดูโรงงานมาดูการบริหารจัดการโรงงาน
ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของโรงงานปูนซีเมนนะโรงเหล็กตอนนั้นซึ่งเรามีธุรกิจเหล็กอยู่นะครับ
ที่สำคัญคือท่านให้กำลังใจนะว่าทุกๆคนเนี่ยทำงานมีเป้าหมาย
นอกเหนือจากเรื่องของการที่ทำให้ธุรกิจมีการเจริญเติบโตแล้วเนี่ย
ท่านก็ได้ฝากไว้ว่าเรื่องของการที่เข้าไปมีส่วนร่วม
ในเรื่องของการพัฒนาประเทศพัฒนาสังคมอะไรต่างเหล่านี้
ก็ขอให้ใส่ไว้ในใจหรือใส่ไว้ในวิธีการทำงานของพวกเราด้วย
ซึ่งพวกเราเองก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนกับสิ่งที่เราใช้เป็น
เป็นพื้นฐานในการทำงานของเรามาตลอดนะฮะก็เป็นความภูมิใจ
ในฐานะผู้กุมบังเหียนการบริหารงานสูงสุด
ยังน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารงาน
อย่างการพัฒนาองค์กรให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน
ในการบริหารธุรกิจอย่างต่อเนื่องมาตลอด
ก็คิดว่าจากมุมมองในด้านของธุรกิจในด้านของอุตสาหกรรมเนี่ย
เราน่าจะมีบทเรียนเราน่าจะมีสิ่งซึ่งสามารถที่จะไปแชร์นะครับ
ให้กับชุมชนให้กับสังคมหรือบริษัทอื่น
ที่อยากจะนำปรัชญาตรงนี้มาใช้ในการดำเนินธุรกิจตรงนี้ได้
ก็ตั้งใจตรงนี้นะฮะว่าจะทำตรงนี้ให้เห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมาได้อีกนะฮะ
แล้วก็ต่อไประยะยาวนะก็มองไว้เหมือนกันว่า
กลุ่มประเทศที่เราไปลงทุนนะฮะนอกเหนือจากเมืองไทยเองในอาเซียนเอง
ก็สามารถที่จะนำตรงนี้ไปใช้ในการดำเนินธุรกิจในประเทศนั้นอีกได้
แม้ในวาระที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคต
โดยจัดทำโครงการเร่งด่วนเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน
ที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ด้วยการสร้างห้องน้ำระบบน็อกดาวน์จำนวน สอง ยูนิต ภายใน สาม วัน
และมอบกล่องข้าวย่อยสลายได้ให้กับโรงครัวต่างๆรอบท้องสนามหลวง
เพื่อรณรงค์ให้มีการใช้ภาชนะย่อยสลายได้แทนกล่องโฟม